ตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้นะครับ
มีทหารพรานที่นราธิวาสนะครับได้ปะทะกับกลุ่มก่อความไม่สงบ
ที่บริเวณเชิงเขาอำเภอรือสอ
วิสามันคนร้ายเสียชีวิตไปหนึ่งศพ
ตอนนี้ก็กำลังไล่ล่าคนร้ายที่ยังหลบหนีอยู่นะครับท่านผู้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้ครับ
หลังจากที่กำลังจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก
จัดกำลังพลสองชุดปฏิบัติการขึ้นไป
ตรวจสอบดูความเคลื่อนไหวของกองกำลังติดอาวุธ
ที่มีรายงานว่าไปแฝงตัวอยู่ สี่ถึงห้า คน
เพื่อจะไปวางแผนก่อเหตุ
ใช้สถานที่บนเชิงเขาหลังหมู่บ้านลาโละหมู่ห้า
ตำบลลาโละอำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาส
เมื่อเดินเท้าลัดเลาะขึ้นไปตามป่าแล้วก็สวนยางพารานะครับ
สภาพก็รกทึบแล้วก็สูงชัน
ก็ต้องข้ามเนินเขาไปสองลูกด้วย
เจ้าหน้าที่เดินเท้าตรวจสอบอยู่นานกว่าสองชั่วโมง
ถึงจุดเป้าหมายเนี่ยลักษณะพื้นที่ป่าถูกปรับบางส่วนให้เตียนโล่ง
มีก้อนหินน้อยใหญ่โผล่อยู่บนดินเหมือนกับเอาไว้เป็นบังเกอร์เอาไว้เป็นกำบัง
มีการทำที่พักชั่วคราวนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็โอบล้อมปิดเป้าหมายเอาไว้
แต่ทีนี้กลุ่มคนร้ายเนี่ยที่เป็นกองกำลังติดอาวุธ
มีพวกที่ดูต้นทาง
พอเห็นเจ้าหน้าที่ตะโกนบอกให้สมาชิกในกลุ่มรู้
แล้วก็แยกย้ายกันไปเหมือนกับเข้าจุดต่างที่เหมือนกับเขาเตรียมเอาไว้
แล้วก็ยิงใส่เจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ
เกิดการปะทะกันอยู่นานสามสิบนาทีได้
หลังจากเสียงปืนสงบลงเจ้าหน้าที่เข้าไปเคลียร์พื้นที่
พบว่าคนร้ายถูกวิสามันเสียชีวิตไปหนึ่งศพนะฮะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำภาพในหมายจับมาเปรียบเทียบกับผู้ตาย
แต่ต้องรอการยืนยันที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่คาดว่าผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย คือนายอิสมาแอร์วางแมงอายุยี่สิบเก้าปี
มีหมายจับความมั่นคงอยู่แต่ต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พร้อมกับกำลังทหารจำนวนหนึ่งวันนี้ก็เดินทางขึ้นเทือกเขาไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปไล่ล่ากดดันกลุ่มคนร้ายที่ยังหลบหนีไปได้
ก็ไปตามร่องรอยของคราบเลือดที่หยดอยู่ตามรายทาง
พบว่ากลุ่มคนร้ายมุ่งหน้าไปยังเทือกเขาเขตรอยต่อระหว่างอำเภอระแงะ กับอำเภอศรีสาคร
แล้วก็คาดว่าคนที่บาดเจ็บเนี่ยจะไปรักษาตัวที่บ้านของสมาชิกแนวร่วมในเขตรอยต่อของสองอำเภอนี้
ส่วนคนร้ายที่ถูกวิสามันเจ้าหน้าที่ยังไม่ยืนยันนะครับว่าจะใช่นายอิสมาแอลวาแมง
แต่ก็นำศพลงมาจากเขาแล้วตอนนี้ส่งไปที่โรงพยาบาลรือสอนะครับเพื่อรอการชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าใช่จริงก็จะส่งมอบให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป